คุณผู้ชมคะมีข่าวล่าสุดออกมาบอกว่ามีตำรวจที่ติดตามนายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ติดโรคโควิด สิบเก้า
ครับตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอืม
รายงานข่าวบอกว่าเป็นตำรวจยศพันตำรวจตรีแล้วก็ติดโควิด สิบเก้า มาจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อ ก็คือพร้อมๆกับกลุ่มวัยรุ่นที่มีคนมาจากฮ่องกงแล้วไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อ กินเหล้าแก้วเดียวกันสูบบุหรี่มวนเดียวกันแล้วติดโควิดอะครับ อืม
ไม่รู้ว่าจะเป็นวันกวนเดียวหรือว่าจะเป็นใกล้ชิดหรือจะอะไรยังไงแหละแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือคนก็เป็นห่วงว่าเอาในเมื่อเป็นตำรวจที่เป็น นายเวรชุดของคุณอุตมะ แล้วคุณอุตมะล่ะ ค่ะ
ใช่ หรือตามคุณอุตมะไปงานไหนอะไรยังไงบ้างวันประชุมคอลโลมออะไรยังไงเนี่ยได้เจอกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยต้องไล่กลับไปย้อนดูว่ารัฐมนตรีอุตมะเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่ที่ไหนยังไงบ้าง
ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะครับพุธที่สิบเอ็ดมีนาคมรัฐมนตรีอุตมะเนี่ยไปประชุมคณะกรรมการตลาดทุนไทย
ร่วมกับผู้บริหารระดับสูงของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์และธนาคารแห่งประเทศไทย ครับ
มีนาคมรัฐมนตรีอุตมะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยม

ร่วมกับอธิบดีกรมสรรพสามิตผู้มนุยการสำนักงานสลาก
และผู้มนุยการธนาคารออมสิน
ช่วงบ่ายวันเดียวกันกลับมาประชุม
กับนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็มีการหารือร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.
มีนาคมหารือกับนายกรัฐมนตรี
และรองนายกสมคิตเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ที่จะเข้าคอรมอลในวันอังคารสิบเจ็ดมีนาคม
มีนาคมรัฐมนตรีอุตมะไปร่วมประชุมคอรมอ
เรียกประชุมผู้บริหารกระทรวงการคลังด้วยนะคะ ครับ
มีนาคมคือวันนี้เรียกทีมงานจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมหารือ
รวมถึงผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ช่วงบ่ายไปตรวจที่โรงพยาบาล
ไปตรวจโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลวันนี้ช่วงบ่าย

พรุ่งนี้เนี่ยเดิมจะนัดประชุมติดตามงานการเบิกจ่ายของรัฐวิสาหกิจที่กระทรวงการคลัง
แต่ต้องย้ำว่ารัฐมนตรีอุตมะรอผลตรวจอยู่นะคะ
ไม่ได้ติดเชื้อนะคะคนบางทีลือกันไปเห็นข่าวแรกไง ไปตรวจแล้วรอผลอยู่
ที่เราไล่ไทม์ไลน์มาตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนาคม
เพราะว่าคุณธนกรวังบุญคงชนะเลขา

บอกว่าตำรวจนายนี้เนี่ยเขามาทำงานล่าสุดเนี่ยคือสิบเอ็ดมีนา

ว่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

โดยบอกว่าชี้แจงข้อเท็จจริงข่าวผมติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายละเอียดนะครับบอกว่าจากที่มีข่าวว่าผมอาจติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่
ขอชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามีจุดเริ่มต้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่ง
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่รถนำเป็นรถคนละคันกับที่ผมนั่ง
ซึ่งได้ปฏิบัติงานเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเพียงวันเดียว
จากนั้นก็ไม่ได้เข้าปฏิบัติงานอีกเลย
ต่อมาภายหลังทีมงานแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้
ได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจ
เนื่องจากผลตรวจเลือดพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ทั้งนี้ขอย้ำว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าว
ไม่ได้อยู่ในรถคันเดียวกับผมเวลาเดินทางตามที่ปรากฏในข่าว
แต่เขาปฏิบัติหน้าที่ในรถนำ
อย่างไรก็ตามตัวผมหลังจากที่ทราบเรื่อง
ก็ได้เข้าตรวจที่โรงพยาบาลและปฏิบัติตามแนวทางการกักตัวเองทันที
โดยทำงานจากบ้านผ่านระบบ video conference
ขณะที่ท่านประหลัดกระทรวงการคลัง
ก็ได้ประสานงานให้กระทรวงสาธารณสุข
เข้าปฏิบัติตามขั้นตอนทางสาธารณสุขที่วางไว้
สำหรับผลการตรวจของผมจะทราบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง

ซึ่งหมายความว่ายังไม่รู้ว่าผมติดเชื้อหรือไม่
และขอยืนยันว่าผมและบุคคลใกล้ชิดทุกคน
ได้ปฏิบัติตามแนวทางสาธารณสุข
หลังจากทราบเรื่องทันที